ชาธิปัตย์แบ่งออกเป็นสองขั้วจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของพลังประชารัฐ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ก็จะไปถามอยู่นั่นน่ะ
ก็เราไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลจะรู้ได้ไง
ก็จริงสิ แถลงการจี้คสชยุติการสืบทอดอำนาจผ่านกลไกต่างๆใน แล้วใครคือใครสืบทอด

ก็เลือกตั้งมาด้วยกัน เขาเป็นแล้ว
สมาชิกภาพเขาเพียงแต่ให้หยุดทำหน้าที่เท่านั้นเอง
ชื่อของคุณธนทรนี่จะได้รับการเข้าพิจารณา
แคนดิเดตนายกอยู่ไหมคะอาจารย์ตามหลักกฎหมาย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาตามนัดไหมคะคุณผู้ชม

ดิฉันไม่อารัมภบทวันนี้วันศุกร์เวลาน้อย

รู้สึกยังไงเอาความรู้สึกอย่างเดียวก่อนได้ไหม

เอาความรู้สึกล้วนตอนนี้รู้สึกยังไงคะ

คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันแยกไม่ออกกับกระดานใหญ่

ไม่ได้รู้สึกว่านะครับ

ว่ามันจะเดินทางมาถึงขั้นตอนนี้ไหมคะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่สารรัฐธรรมนูลจะออกมาเนี่ย

แล้วก็บอกด้วยว่าประเด็นไหนประเด็นไหนซึ่งก็

นะครับดังนั้นผมบอกอย่างนี้
เอาในเรื่องกับกรณีการร้องเรียนผมก่อนนะครับการร้องเรียน
การร้องเรียนกรณีที่ผมถือหุ้นสื่อ
จนนำไปสู่การยุติปฏิบัติหน้าที่
วินิจฉัยให้ผมยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสอสอชั่วคราว
จนกว่าสารรัฐมนูลจะมีคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับ
คดีนี้ เราจริงเราก็ ห้าสิบห้าสิบ ก่อนหน้านี้
ก็คือใจหนึ่งก็คิดว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
น่าจะใช้ แนวเดิมนะครับ
ซึ่งเคยตัดสินกับคุณดอนปรมัติวินัยมาแล้วนะครับ
มาใช้กับกรณีเราซึ่งถ้าใช้แบบเดียวกันนะครับ
ก็คงจะไม่มีความผิดนะครับ
ซึ่งแต่อีกใจหนึ่งเราก็คิดอยู่แล้วว่า
อาจจะเป็นไปได้นะครับที่มีความพยายามที่จะทำให้ธนทร

ดังนั้นก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ค่ะ
ดังนั้นก็เตรียมไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าจะต้องเดินยังไงต่อว่าจะต้องทำยังไงต่อนะครับ
ก็ต้องบอกว่าแต่จนถึงวันนี้ต้องบอกคุณจอมขวัญก่อน

คุณจอมขวัญกำลังคุยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่นะครับ ดิฉันไม่
ที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เฉย

คือคุณถูกสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
แต่เอาล่ะเรื่องข้อกฎหมายวันนี้เราจะไม่ได้คุยนะคะ

คือคุณสู้ยิบตาคือยังไงจะหยุดปฏิบัติหน้าที่
จะสั่งอะไรแต่อย่าลืมว่าผมก็ยังจะคง
เป็นแคนดิเดตนายกให้พวกคุณเลือกได้อยู่

ที่คุณพยายามจะบอกมาตลอดว่าคุยกับทุกพัก อืม
คุณคุยกับใคร ใครเขาจะเอาด้วยกับคุณ ยิ่งคุณออกมาแบบนี้ใครเขา ใครเขาจะเอาคุณคะคุณธ นาธรครับ ครับครับ
อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับคุณจอมขวัญจนถึง ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆในรายละเอียดเดี๋ยวมันจะไม่เคารพนะครับคนที่พวกเราพูดคุยด้วย
สิ่งที่ผมบอกได้ก็คือจนถึงวินาทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเข้าสภาปฏิบัติหน้าที่ในวาระที่หนึ่ง ก็คือในวาระแรกเนี่ยก็คือยกมือเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรกันแล้วนะครับ การพูดคุยก็ยังดำเนินอยู่จนถึงตอนนี้ บอกได้แค่นี้ ค่ะ

ก็จริงๆก็เสียดายนะครับอยากจะเข้าไปร่วมอภิปรายร่วมมีบทบาทในฐานะสสนะครับ ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะขัดขวางการทำงานการเมืองในระยะยาวของพรรคอนาคตใหม่เพราะอะไรครับ
เพราะพรรคอนาคตใหม่เพราะธนาธรเนี่ยเพราะพวกเราเนี่ยตั้งขึ้นมารวมกลุ่มกันขึ้นมา ไม่ได้อยากจะเป็นสส ไม่ได้อยากจะเป็น นายกรัฐมนตรี
แต่พรรคของเราตั้งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อทำความฝันของพวกเราให้เป็นจริง
นั่นก็คือความฝันที่อยากจะเห็นสังคมที่เป็นประชาธิปไตย สังคมที่เป็นนิติรัฐ สังคมที่ดอกผลของการพัฒนาเศรษฐกิจได้รับการแจกกระจายไปให้คนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างเท่าเทียมกัน

มันกำลังถูกดับไหมคะ จริงๆทุกวันทุกวันที่เราเดินหน้าไป
ฝันของเราความฝันของเรายิ่งเจิดจรัสนะครับ
ทุกวันที่เราเดินหน้าไปไฟที่อยู่ในใจของชาวอนาคตใหม่
ยิ่งโชติช่วงชัชวาลเพราะทุกวันที่เราเดินหน้าไป
เราเห็นได้ชัดเลยยิ่งหลังเลือกตั้งยิ่งเห็นได้ชัด
ว่าประชาชนหันมาตื่นตัวทางการเมือง มากยิ่งขึ้น
กระแสนิยมของพรรคได้รับนะครับ
การสนับสนุนจากประชาชนมากยิ่งขึ้น
มันเห็นได้ชัดเลยนี่ยิ่งกว่าก่อนเลือกตั้งอีกนะครับ

ดังนั้น ผมคิดว่าต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเรานะครับ
และทุกคนที่มีความสนใจทางการเมืองมากขึ้น
ผมคิดว่าสิ่งต่างเหล่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในท้ายที่สุด
เดี๋ยวที่ฉันจะกลับมาคุยเรื่องการเมืองที่คุณธนทรบอกว่า

เพราะก็ให้เกียรติกันนะคะว่าใครคุยกับใครไว้บ้าง
แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้ตัวของธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเองเนี่ย
คิดว่าตัวเองไปถึงแค่ไหน
คือคิดว่าจะได้อยู่ดำรงความเป็นธนทร
และสภาพสอสอหรือทำงานการเมืองในระบบในระบบนะคะ
ในสภาเนี่ยคือวาดไว้ว่าเราไปได้แค่ไหนคะ

ในระหว่างที่สารรัฐมนูลท่านกำลังทำการวินิจฉัยอยู่
ผมก็มีกิจกรรมอื่นที่อยากจะทำอีกเยอะแยะเลย
ซึ่งถ้าเป็นสอสอก็จะทำไม่ได้

ต้องเข้าประชุมกรรมาธิการเข้าประชุมสภา

ต้องนั่งอ่านกฎหมายและวิเคราะห์ทบทวน
ว่ากฎหมายที่จะนำเสนอที่จะผ่านยัตติตรงนี้
มีผลดีผลเสียกับพี่น้อง

มันมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากเลย
ทีนี้พอผมถูกห้ามไม่ให้ปฏิบัติการตรงนี้

ยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่สามารถทำได้เลย
งบประมาณนะครับงบรายจ่ายของปี

ก็จะต้องพูดคุยถึงงบประมาณ ของปีหน้า

เราอยู่ข้างนอกเราก็สามารถอภิปรายเรื่องงบประมาณได้
คุณคุณจะเป็นจะเป็นสภาเงาอย่างนี้ใช่ไหม?
มันไม่ใช่สภาเงาครับก็เป็นหน้าที่นะครับ
มันเป็นหน้าที่ในเมื่อไม่ให้เราเข้าไปทำงานในสภา

ไปใช้ในการศึกษาข้อกฎหมายได้เยอะขึ้น
ผมสามารถเอาเวลาตรงนี้ไปสร้างพักการเมืองที่เข้มแข็งมากกว่านี้
ผมก็จะลงใช้เวลาตรงนี้ไปลงไปพบปะพี่น้องประชาชน
ไปฟังเสียงความต้องการของเขาไปฟังเสียงความยากลำบากของเขา
เพื่อเอาปัญหาตรงนี้เอาไปฝากให้กับเพื่อนสอสอของพักอนาคตใหม่
เอาไปอภิปรายเอาไปตั้งกระทู้ในสภาผู้แทนราษฎร
ผมก็สามารถเอาเวลาที่ผมได้ตรงนี้เอาไปขยายแนวนโยบายแนวอุดมการณ์
ให้กับพี่น้องประชาชนในวงกว้างมากขึ้น
ว่าทำไมสังคมไทยควรจะต้องมีรัฐสวัสดิการ
ว่าทำไมสังคมไทยควรจะต้องปฏิรูปกองทัพ
สังคมไทยจะได้อะไรจากประเทศเป็นประชาธิปไตย
ทำไมเราถึงต้องแก้รัฐธรรมนูลพศสองพัน
สิ่งต่างเหล่านี้ในช่วงการเลือกตั้ง
ยังมีเวลาไม่เพียงพอในการอธิบาย

ผมก็เลยลงไปหาครูไปหาหมอไปหาวิศวกร

ไปคุยกับกลุ่มคนหลากหลายอาชีพ
ในทุกแห่งหนตำบลในประเทศไทย
เพื่อที่จะอธิบายสิ่งต่างเหล่านี้ให้พวกเขาเข้าใจ
คือแรงแรงใจนี่ไม่หมดเลยใช่ไหมคะ?
ที่โดนอะไรอยู่เนี่ยหลายระลอก
ระลอกเนี่ย อย่างที่บอกฮะคุณจอมขวัญ

ใช่ไงถ้าเราคิดว่าสังคมที่เราอยากได้

มันสวยงามพอที่จะเสี่ยงที่จะสู้

มันมีค่าพอที่จะเสี่ยงที่จะสู้ต่อ

บางทีมันก็ดูขวางหูขวางตาเหมือนกันนะคะ
เรียนไม่แน่ใจว่าความเปรี้ยวที่มันเกิดในช่วงที่ผ่านมา
มันมีผลไหมที่ทำให้เกิดขึ้นกับธนทรตอนนี้

และถ้าคุณธนทรทำอย่างที่ตัวเองบอกเมื่อสักครู่นี้
ไม่รู้ว่าความเปรี้ยวนอกสภาจะส่งผลต่อพักอนาคตใหม่
และเพื่อนพี่น้องที่จะเข้าไปทำงานในสภาหรือเปล่า

มีคนพยายามถามหลายต่อหลายครั้งนะคะ
สุดท้ายธนทรจะนำคนลงถนนแล้วสู้อีกรูปแบบไหม
เพราะนั่นเป็นแบบแผนที่เรานึกออกเห็นภาพจำกันได้
และคาดว่าอาจจะเกิดขึ้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะชอบหรือเกลียดธนทรก็แล้ว
แต่นะคะคนมักจะถามแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้ว
ธนทรสามารถจะนำคนออกมา
แล้วพาไปลงถนนเพื่อต่อสู้ทางการเมืองได้ไหม
คุณเป็นเด็กกิจกรรมมาสมัยเรียน
ท่วงทำนองคุณมันดุดัน
และอาจจะถูกมองได้ว่าสิ่งที่คุณโดนอยู่หลายละลอก

เอาจริงวินาทีนี้ดิฉันถามใหม่

การลงถนนสิทธิในการชุมนุมของประชาชน
เป็นสิทธิ์โดยชอบทำ
เป็นสิทธิ์ที่ได้รับการรับรองในรัฐมนูลทุกฉบับ
ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในภาวะที่การชุมนุมถูกทำให้เป็นเรื่องผิดปกติมานาน
ซึ่งจริงแล้วผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการชุมนุมอย่างสงบ
อย่างสงบนะฮะการชุมนุมอย่างสงบเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชน
ที่ต้องทำได้ในทุกประเทศที่ประชาชนมีเสรีภาพมีอิสรภาพ
ถามว่าวันนี้เราเห็นว่าการชุมนุมเป็นทางเลือกหรือเปล่า
ต้องบอกว่าไม่ ยังไม่ใช่การชุมนุมยังไม่ใช่เป็นทางเลือก
เราจะพยายามให้ประชาชนเห็นอย่างถึงที่สุดนะครับว่า
เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่สันติที่สุด
คือการเปลี่ยนแปลงที่กระทำผ่านรัฐสภา เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องโดนอย่างนี้
เรารู้อยู่แล้วว่ากฎไม่ได้เข้าข้างเรากติกาไม่ได้เข้าข้างเรา
แต่เราเลือกมาที่นี่มันหมายความว่าเราเชื่อว่ารัฐสภาคือคือกลไกที่ดีที่สุด
ที่จะนำประชาธิปไตยกลับสู่ประเทศไทยอีกครั้ง
แต่ในเมื่อถ้าทำผ่านรัฐสภาไม่ได้ทำผ่านตัวบทกฎหมายไม่ได้
แก้รัฐมนูลทำอย่างนู้นก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้
ในเมื่อทีผ่านไปแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละไตรมาส
กลไกต่างมันถูกแสดงให้เห็นว่าใช้ไม่ได้ไปเรื่อย
เราก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องดูกลไกอื่นเพิ่มเติม
เพื่อจะนำมาซึ่งประชาธิปไตยกลับคืนมา
มันต้องถูกเราให้สถานการณ์ไปถึงจุดไหนคะ
ที่ธนทรจะลงไปเดินถนนกับประชาชน
อย่างนี้คือเอาอย่างนี้เราไม่มีการวางแผน
เราไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ณวันนี้เพราะยังไม่อยู่บนโต๊ะ
ยังไม่อยู่ในวิธีที่เราจะเลือกเดินในวันนี้
ในการประชุมกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับ
แต่อย่างนี้แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย
ผมเห็นเงามันทาบทาน เงาของพฤษภาสามห้า มัน
มันทาบทามมาถึงปัจจุบัน
ปีผ่านมานะครับถ้าดูวันนี้กับพฤษภาสามห้า
ใกล้เคียงกันเหลือเกิน ใกล้เคียงกันมากจริงๆ
ข้างนอกนั่นประชาชนกำลังโกรธโกรธอยู่
กำลังโกรธคลั่งอยู่กับความอายุติธรรม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทยนะครับ

เพราะถ้าเราดูพฤษภาสามห้าเนี่ยนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีพักการเมืองมีนักการเมือง
ที่ไปสนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคณะรอสช.
คือไปยอมรับการกลับเข้ามาของทหารของกองทัพ
นั่นก็คือคุณสุจินดาคราประยูนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็นำไปสู่นะครับการ
การนองเลือดนะครับการเข็นฆ่าประชาชนบนท้องถนน
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อารมณ์ของสังคมเนี่ย
ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
มีแต่คนมันลุมเล้าว่าเมื่อไหร่ธนทรจะลงถนนเมื่อไหร่จะลงถนน
ผมก็บอกว่าเรายังไม่เรายังไม่ได้มองว่าการลงถนนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในวันนี้
แต่ก็ต้องบอกว่าเราเห็นกระแสสังคม
เราเห็นการหมุนกลับมาที่เดิมของกงล้อประวัติศาสตร์

หมายความว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
อะไรคือสิ่งที่เราเรียนรู้จากพฤษภาสองห้าสามห้าครับ
อันดับที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี
ต้องมาจากการเลือกตั้งต้องมาจากประชาชน
นี่คืออันดับที่หนึ่งที่เราเรียนรู้
ข้อที่สองคืออะไรครับสว.

ก่อนพฤษภาสองห้าสามห้าเราเรียกประเทศไทยว่าอะไร
ครึ่งใบจำได้ไหมฮะครึ่งใบเพราะอะไร
เพราะสภาล่างหรือสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้ง
ส่วนสภาสูงหรือสภาสมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้ง
เราต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชน
เราต่อสู้เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภามาจากประชาชน
นานเท่าไหร่ เสียเลือดเสียเนื้อไปเท่าไหร่ กว่าจะได้รัฐธรรมนูญ สี่สิบ ขึ้นมา เข้าใจค่ะ
แล้วเพราะเราไม่เรียนรู้กับประวัติศาสตร์ทำให้วันนี้กงล้อประวัติศาสตร์
กำลังจะเคลื่อนมาทับที่จุดเดิมณจุดปฏิวัติปัจจุบันวันนี้
คุณธนทรกำลังจะพยายามสื่อสารหรือเปล่าว่าการลงถนนเท่ากับเข้าทางของคนที่พยายามจะทำให้เกิดสถานการณ์เดิมๆ
ไม่เรากำลังบอกว่าเรากำลังบอกว่าขอให้เราทำให้เต็มที่เราจะทำอย่างเต็มที่ก่อน
เราจะทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดเพราะเราเชื่อว่ามันไม่คุ้มหรอกครับ
สังคมไทยไม่ได้ต้องการมีฮีโร่ เรามีมีฮีโร่มีผู้เสียสละ เยอะเกินไปแล้วมากเกินไปแล้ว
ไม่ควรจะต้องมีใครตายเพราะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอีก
นั่นคือเหตุผลที่พวกเราเลือกการเดินทางผ่านรัฐสภาผ่านกลไกรัฐสภา
เรียนพาคุณกลับเข้ามาในสภาทั้งที่คุณจะไม่ได้เข้าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
คือที่คุณบอกว่าคุยกันอยู่นะตอนนี้ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่
ว่าภาพมันออกจะชัดมันแทบจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะ

ยังมีพักที่ยังไม่ตัดสินใจอยู่เยอะจนถึงเวลานี้นะครับ

ผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่า ใจความสำคัญสำหรับเวลานี้เนี่ย
คือเราต้องตระหนักว่าทำไมถึงเกิดพฤษภาสองห้าสาม
การเกิดขึ้นของพฤษภาสามห้า สองห้าสามห้า ไม่ใช่ทหารอยู่ดีๆ

อยากจะสืบทอดอำนาจก็สืบทอดได้นะครับ
เป็นเพราะมีนักการเมืองเป็นเพราะมีพักการเมืองบางกลุ่ม
ที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
การยอมรับคุณสุจินดาคราประยูนเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็คือพักสามัคคีธรรมและพักอื่นผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อและขอไม่เอ่ยชื่อ

แล้วหลังจากนั้นกลับมาสู่วัฒกรรมที่เขาเรียกว่าอะไร
พรรคเทพ พรรคมารจำได้ไหมครับ
เหมือนกันเลยถ้านักการเมืองสามัคคีกัน
แน่นอนที่สุดเรามีความเห็นต่างกันนะครับ
ในด้านนโยบาย ในด้านนโยบายเศรษฐกิจ ในด้านนโยบายสวัสดิการในด้าน
ในด้านนโยบายอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมดเราเห็นต่างกัน
แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องบอกก่อนว่า
อาชีพนักการเมืองเกิดขึ้นเพราะมีประชาธิปไตยนะครับ
การที่นักการเมืองไปสนับสนุนเผด็จการ
สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
ดังนั้นยังพอมีเวลาเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบสี่ชั่วโมง ยังมีเวลาที่พวกเราจะเรียกร้องให้นักการเมืองให้พรรคการเมือง กลับมาร่วมกัน
ยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสช.

การสืบทอดอำนาจของคอสชจึงเป็นไปได้
คุณธนทรบอกว่ามีเวลาอีกราวๆสิบชั่วโมงนะคะที่จะคุยกัน
เพราะพรุ่งนี้จะมีการเลือกประธานสภาใช่ไหมคะ
ซึ่งประธานสภาอาจจะไม่ได้สำคัญที่สุดแต่มันจะเห็นอะไรบางอย่าง

และเราเหลือเวลาไม่ถึงสิบนาทีพักสักครู่ค่ะ

ธนทรยังดูมั่นใจว่ายังจะตั้งรัฐบาลได้

สองเรื่องแยกกันสองก้อนแยกกัน
อาจจะเกี่ยวข้องกันและไม่เป็นอิสระต่อกันเสียทีเดียว
แต่ยังมีความความหมายอยู่มันสองก้อนต้องแยกกัน
หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับ
การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แล้วก็การเลือกนายกรัฐมนตรี

ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ไม่ได้เป็นอิสระจากกันเสียทีเดียว นะครับ เอ่ออย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับอีก
เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ
ผมก็ยังเชื่อมั่นว่ายังพอจะมีทางที่จะเป็นไปได้นะครับ
ที่พรรคที่อยากจะเห็นประเทศกลับสู่การเป็นประชาธิปไตย

ที่มาจากพักที่ไม่ใช่พักพลังประชารัฐ

ซึ่งมันไม่เป็นอิสระต่อการเลือกนายกคือคุณจะบอกว่าพรุ่งนี้ให้ดูดี คือพรรคที่ยังไม่ตัด
คือพักที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยก็ปล่อยฟรีโหวตไป

ใช่ก็มายกมือให้ฝ่ายไหนก็ยังไม่ตัดสินใจ
แล้วเขาจะบอกฐานเสียงประชาชนเขายังไงในวันแรกที่เขาทำงานแล้ว

ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับก็เขาฟรีโหวต ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ฟรีโหวต
เลือกประธานสภาไปส่วนนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี
ตกลง ขั้วการตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณคิดว่ามันมันจะจบภายในวันไหนพรุ่งนี้ไหม หรือคืนนี้ คืออย่างนี้ เอางี้ดีกว่าคุณจอมขวัญผมพูดอย่างนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยส่วนใหญ่นะครับ มีแค่การเสนอ
คือจากฝ่ายรัฐบาล นะครับส่วนฝ่ายค้านปกติก็จะงดออกเสียงแต่ไม่เสนอแข่ง
ส่วนใหญ่นะครับมีบางครั้งที่เสียงมันก้ำกึ่งกันมากเสนอสองคนนะครับคือฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน
แต่ที่เหตุผลที่ส่วนใหญ่มันเสนอกันคนเดียว

แต่ครั้งนี้พอมันมีสวสองร้อยห้า
มันบิดเบือนการตัดสินใจของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรไม่ได้ตัดสินใจ
เฉพาะเสียงของประชาชนที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
เสียงที่มาจากการแต่งตั้งด้วย สองร้อยห้าสิบ คน นะครับ
ทำให้การตัดสินใจมันไม่เป็นอย่างนั้น
ดังนั้นเราอาจจะเห็นการแข่งขันตำแหน่ง
ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ดุเดือดมากในวันพรุ่งนี้
ดิฉันถึงถามคุณว่าแล้ว ถ้าคุณจะยกตัวอย่างในอดีต
ใช่แต่ว่าเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันมันจะมันจะมีคนนั่งใสๆได้เหรอคะ

ผมก็คิดอาจจะมีคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
จนถึงนาทีนี้นะครับพูดอะไรไม่ได้มากกว่านี้
ผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและพักอนาคตใหม่ก็ยืนยันนะครับ
เราพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกพักนะครับ
เพื่อให้วัตถุประสงค์คือการเอา ทหารออกจากการเมืองเป็นไปได้
เราพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกพรรค ถ้าเป้าหมายเห็นอย่างเดียวกัน
คุณพูดคนละภาษากับสิ่งที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ
คือเหมือนคุณพูดคนละภาษากับคนที่อยู่ในการเมืองเดิมอยู่แล้ว

แล้วคุณเอาอะไรไปให้เขาคุณจะคุณจะประชาธิปไตยอะไรตลอดเวลากับเขาอะคะ
อย่างนี้ก็ต้องบอกว่า เวลาเราพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไร
หมายความว่าข้างล่างเราปรณีประนอมข้างล่างจากหลักการ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เก้าอี้ประธานสภาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี
เราปรณีประนอมได้ถ้าหลักการมันเห็นตรงกัน
นะครับแล้วเราพร้อมปณีประนอมเพราะเราเห็นสิ่งนี้สำคัญกว่า
อย่างที่ผมบอกหลายครั้งแล้วเราไม่ได้ตั้งพรรคเพื่อเข้ามาเป็นสส
เพื่อต้องการเป็นรัฐมนตรีแต่เราต้องการเราตั้งพรรคขึ้นมา
เพื่อต้องการเอาประเทศกลับมาเป็นประชาธิปไตย
ดังนั้นเรามองเป้าหมายเรามองอุดมการของเราก่อน
เก้าอี้และผลประโยชน์เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
คุณธนทรเอาอย่างนี้เรียนนั่งใกล้คุณเนี่ยนะคะคือ
คุณธนทรดูยังยังมีพละกำลังในการที่จะแบบ ที่จะทำที่จะทำการเมืองอยู่
แต่คุณกำลังลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้คือคุณควรจะแบบแขนเปรี้ยขาเปรี้ยไปแล้วนะ

และยิ่งคุณพยายามต่อไปคุณจะลากเอาพี่น้องเพื่อนฝูงอะไร
ที่เข้าไปเป็นสอสอในสภาไปกับคุณด้วยนะคะ
มันถึงจุดที่ต้องเลิกเปรี้ยวเลิกแรงเลิกดุแล้วไหมคะ

ผมคิดว่าการยืนยันในหลักการในสิ่งที่ถูกต้อง ปณีประนอมไม่ได้นะครับ
ถ้าเราปรณีประนอมถ้าเราหยุดพูดเพียงเพราะเขาเล่นงานทางกฎหมาย
กับพวกเราอย่างไม่เป็นธรรม ป่านนี้ก็นอนอยู่บ้านแล้วนะฮะ
แล้วถ้าเรายอมเรายอมอย่างนี้ก็ไม่มีใครทำนะครับ
ลูกหลานเราก็จะต้องเกิดมาในสังคมอย่างนี้
ถามว่าเอาไหมผมไม่เอาคนหนึ่งแหละ ดังนั้น
ดังนั้น มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องการของการหยุด เพื่อให้เขา หยุดการกระทำต่อเรานะครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการยืนยัน
ในสิ่งที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องให้ประชาชนเห็น ว่าสังคมที่ถูกต้อง
สังคมที่ดีกว่านี้มันเป็นยังไงมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เวลาคุณธนทรคุยกับพักใดคนใดก็แล้ว

แต่สิ่งที่คุณชูคุณชูเรื่องหลักการประชาธิปไตยเนี่ยเหรอ?
ก็ต้องคุยเรื่องนี้ด้วย ต้องคุยเรื่องนี้ด้วย
เอาจริงคือเมื่อคุณเข้าสู่วงการนี้จริง
เขาคุยกับคุณแบบนี้ ภาษา นี้เหรอ โอ้ยไม่หรอกฮะคุณคุณ
คุณจอมขวัญครับ นักการเมืองเนี่ยนะครับ

ก็ต้องยอมรับมีหลายคนเห็นแต่เรื่องผลประโยชน์
แต่ก็มีอีกหลายคนที่คิดดีกับประเทศ

ในประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็เห็นผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์หลายคน

ภารกิจตอนนี้ต้องเอาทหารออกจากการเมืองก่อน

มันก็มีคนที่คิดตรงกัน
ว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศ
ก็คือกองทัพที่มายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แม้แต่ในพักประชาธิปัตย์ที่หลายอย่างเราไม่ได้เห็นตรงกัน

ดังนั้น นักการเมืองนะครับ ก็เหมือนทุกสาขาอาชีพ
นักการเมืองก็ถูกเหมือนทุกสาขาอาชีพ
ก็คือมีนักการเมืองที่ดีมีนักการเมืองที่ไม่ดี

ก็เหมือนกันนะครับอย่าไปเหมารวมว่านักการเมืองทุกคน
คิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง นะครับไม่เสมอไป อืม
นาทีสุดท้ายค่ะคุณธนทรพูดอะไรกับฐานเสียงคุณหน่อย
เพราะคุณก็อาจจะไม่รู้อนาคตคุณว่าคุณจะ สุดได้ถึงไหนนะ

การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ไม่ได้เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งเดียวอย่างแน่นอน
ถ้าเราสามารถแก้รัฐมนูลครั้งนี้ได้
พาประเทศไทยกลับสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้
ภายในการเลือกตั้งครั้งเดียวก็คงจะเป็นเรื่องที่วิเศษมาก
แต่ในความเป็นจริงเราก็เห็นแล้วว่าเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
มันจึงเป็นการเดินทางไกลมันจึงเป็นการเดินทางขึ้นเขา
ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
ของคอสชให้ได้ในครั้งนี้แต่ถ้าทำไม่ได้
เราเดินทางกันต่อไปนะครับเดินทางไกลฮะสู้กันยาวๆ
ท้ายที่สุดเวลาอยู่ข้างเรา เผด็จการไม่สามารถชนะประชาชนได้
นี่คืออัสดงของพวกเขา นี่คือรุ่งอรุณของวันใหม่ของประชาชนครับ
คุณผู้ชมคะที่ฉันให้คุณธนทรพูดกับ

คือไม่ใช่อะไรหรอกค่ะที่ฉันไม่รู้เขาจะมารายการเราอีกหรือเปล่านะคะ
คือเคยบอกว่าใครก็แล้วแต่มารายการเราบ่อยแปลว่าชีวิตไม่ปกติ
แต่หลังจากนี้ถ้าได้มาอีกเนี่ย อาจจะกลับเข้าสู่ปกติ
หรือหนักกว่าเดิมไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่แน่นี่คือคนที่น่าจะเป็นคนที่คนอยากฟังมากที่สุดตอนนี้นะคะ
ไม่ใช่คนสำคัญที่สุดเพราะว่าสิบชั่วโมงที่เหลือเขาอาจจะทำงาน
แต่พรุ่งนี้เขาไม่ได้เข้านะคะสภาวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ

บอกไว้ก่อนเลยว่าที่บอกว่าสิบชั่วโมงนี้สำคัญจริง

คุยโทรศัพท์อย่างเดียววันนี้สวัสดีค่ะ